คลิปคลิปหนึ่งอยากให้ดูแล้วก็เป็นคลิปที่ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะ
ที่ตำบลหนองแก่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะ
เข้าไปลักษณะพูดจาข่มขู่ก่อกวน
แล้วบอกว่าให้ขนข้าวของออกไปให้หมดเลย
ไปขายสินค้าแข่งกับลูกชายของตนเอง

เรารู้แล้วนะคะว่าผู้ชายเนี่ยเห็นไหมฮะผู้ชายคนนี้คือใคร

นายกเทศมนตรีตำบลหนองแก่
ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือยังไงคะการเป็นลูกนายกนี่มีสิทธิพิเศษแบบนี้เลยเหรอ?
นี่ไงล่าสุดเขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ลูกชายของเขานั่นแหละออกมาชี้แจง
ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
คือเล่าให้ฟังแบบนี้ตัวนายกเองไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะ
นายกเทศมนตรีตำบลหนองแก่เนี่ยค่ะ
เขามีเมียแล้วเขาก็มีลูกด้วยกันก็คือผู้ชายคนนี้
แล้วปรากฏว่าเขาเลิกกับเมียก็กลายเป็นอดีตเมียไปแล้ว
ส่วนเขาเป็นคนดูแลลูกมาเปิดร้านขายสินค้าแบตเตอเล็ตให้ลูก

เหมือนกันกับร้านเมื่อกี้แล้วปรากฏว่าไปเข้าใจผิดว่า
ร้านที่เขาเข้าไปก่อกวนข่มขู่เมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นร้านของอดีตเมีย
กะว่าคิดว่าเมียเนี่ยมาเปิดแข่งกับลูกตัวเอง

คิดว่าแม่เปิดร้านแข่งกับลูก

ก็เลยจะไปหาเรื่องอดีตเมียว่าทำไมมาเปิดร้านแข่งกับลูกแบบนี้
ประมาณนั้นไปก่อกวนไปข่มขู่
คือถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้เลยค่ะ
พูดจาค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
มขู่ก่อกวนแล้วบอกว่าให้เอาสินค้าออกไป ให้หมด เลยค่ะบอกเลยว่า ลุงโบมีความสุขแซ่บ
ผู้ชายคนนี้เสื้อดำคนนี้คุณผู้ชมชื่อว่านายเกรียงศักดิ์วิริยอาชา
เป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองแก่อำเภอน้องเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ

ล่าสุดลูกชายของคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยก็คือคุณทศพลเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดจากปัญหาภายในครอบครัวก่อน

หลังจากนั้นก็เกิดการเข้าใจผิดอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังนะคะ
พ่อคิดว่าแม่ของเขาก็คือเป็นอดีตเมียของพ่อ
จะมาเปิดร้านแข่งกับลูกชาย
พ่อก็เลยเกิดบันดาลโทษะ

คราวนี้เขาก็คิดว่าเลยคิดว่านี่คือร้านของของคุณแม่จริง
เขาก็เลยมาเข้ามาในร้านแล้วก็เห็นพี่เขาเนี่ยยืนอยู่
ก็เลยว่าร้านร้านของใครที่บอกว่าร้านพี่เขาจริงแล้ว
ตอนนั้นป๊าเขาก็ยังไม่เชื่อเขายังคิดกันว่าร้านของม้าอยู่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันจริงครับไม่มีอะไร
สุดท้ายถ้าดูในภาพรวมล้วนแล้วคือป๊าเขาอารมณ์เสียกับป๊าผมเฉย
เลยได้ทำกิริยาที่ไม่ถูกต้องอย่างนั้นออกไป
แล้วก็ด้วยการที่อาจจะควบคุมสติสัมปัชญะไม่ดีพอ
แล้วตรงนี้ก็ต้องขอโทษแทนฟ้าด้วย
ก็คือเขาก็มาขอโทษอะค่ะก็คือมาขอโทษมา มามาขอโทษว่า พ่อเขาท่านนายกน่ะทำเกินไปอารมณ์รุนแรงเข้ามาแบบก็คือ เขาก็มาโทษขอโทษว่าเขาผิด
ก็คือเขาก็อยากจะให้ ลบคลิปที่ลงไปก็ยกโทษให้น้องค่ะเพราะน้องน้องก็ไม่ได้มาแบบ รุนแรงเพราะเมื่อคืนนี้ก็คุยกับน้องดีๆ
แต่ก็คือท่านนายกเนี่ย คือคือมาพูดแบบนั้นเราก็ตกใจ
คุณผู้ชมคะคุณผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยก็คือคุณอุมาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านตัวจริงเป็นเจ้าของร้านเบตเตอร์เล็ตร้านเนี้ยตัวจริงเลยนะคะ ที่ถูกข่มขู่นะ
ทีนี้ถามว่าทำไมอะทำไมมันมีอะไรถึงต้องไปเข้าใจผิดเราก็ไปถามคุณอุมานะครับ
คุณอุมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเช่าอาคารนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อจะเปิดร้านนี่แหละ
แต่ตอนนั้นตัวเองทำงานอยู่ที่ต่างประเทศไปเก็บเงินไปหาเงินมาจนกระทั่งรวบรวมเงินได้มาสามแสนบาท
ก็จะไปซื้อของมาขายแต่ทีนี้จะไปซื้อที่ไหนก็ต้องหาต้นต่อถูกไหม
ร้านที่จะไปซื้อลักษณะร้านเนี่ยคือเป็นเฟรนชายแต่ร้านลักษณะที่เป็นเฟรนชายเนี่ยก็ต้องมีคนที่เป็นผู้จัดการดูแล
มาดูแลร้านให้มาตกแต่งร้านให้ก็คือนี่แหละเป็นอดีตเมียของนายกเล็ก
เขาก็เลยเข้าใจผิดว่าอ๋อไปอยู่ที่ร้านนั้นใช่ไหมแสดงว่าคุณไปเปิดร้านไปแข่งกับลูกใช่ไหม
นี่ไงเป็นที่มาของการเข้าใจผิดจริงคนที่เป็นเจ้าของร้านคือคุณอุมาไม่เกี่ยว
มันคือเฟรนชายเดียวกันร้านลูกกับร้านอันนี้มันเหมือนกันของก็เหมือนกันรับมาที่เดียวกัน
แล้วคนที่เป็นผู้ดูแลเฟรนชายก็คืออดีตเมียของนายกเล็กไง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะต่อให้อดีตเมียมาเปิดร้านจริง
ไม่ควรทำใครจะเปิดก็ได้ไม่มีข้อห้ามว่าห้ามเปิด
คือคุณใช้สิทธิ์อะไรในการไปสั่งห้ามคนนั้นคนนี้ไม่ให้เปิดร้านแข่งกับลูก
แต่ลูกชายก็พูดดีมากพูดดีมากนะครับ